คุณไปต่ออีกหนึ่งข่าวลือแล้วกันนะคะ

เจออะไรอีกก็เจอเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณกึ้งเฉลิมชัยเขาบอกว่าเป็นข่าวลือนะ
ตามจีบค่ะคุณเชียร์ที่คำพร
คู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าจับสังเกตเลยนะ
ไปต่างประเทศด้วยกันเนี่ยลงรูปคู่อะไรอย่างนี้
มีรูปร่วมเฟรมอย่างนี้บ่อยมากอะไรอย่างนี้
หรือว่าจะกลับมาที่เมืองไทยแล้วก็มานั่งกินข้าวด้วยกันอีกคุณ
อาทิตย์ก่อนเนี่ยกึ้งกับจ๋าอาทิตย์นี้มากึ้งกับเชียร์
เออนะคะเอาก็จับคู่กันไปเพราะว่าตอนนี้ไงหนุ่มกึ้งเขาโสดค่ะคุณ
แล้วก็มีการลงโรงเรียนคอร์สพิเศษด้วยกันอีกด้วยนะคะ
ก็เลยลือกันไปใหญ่เลยค่ะงานนี้นะคะ
เชียร์ค่ะไม่ปล่อยให้แฟนคาใจนานเกินรอนะคะ
ออกมาเคลียร์ชัดเลยค่ะย้ำสถานะนะว่าเป็นแค่พี่น้องกัน
ส่วนหนุ่มคนก่อนที่เคยมีข่าวด้วยกันเรื่องความสัมพันธ์ก็ไม่คืบหน้านะคะ
แต่ว่าโสดใช่หรือไม่สาวเชียร์เอ๊ะทำไมกลับตอบไม่ได้ซะงั้นจ้ะ
พี่ชายต้องบอกเป็นพี่ชายจริงเพราะว่าจริงเรื่องที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยมันไปเป็นแก๊งที่เราได้เห็นตามข่าวเนี่ย
ไปตั้งแต่ช่วงต้นมกราแล้วนะคะแต่เชียร์ก็ไม่ทราบว่าอยู่ดีดีประเด็นเนี่ยมัน
มันมันดีเลหรือยังไงมันถึงเพิ่งมาเป็นข่าวตอนนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่มีอะไรค่ะคือพี่ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักสำหรับเราอย่างการไปทริปอย่างนี้ค่ะ
คือเหมือนแบบพี่เขาเป็นพี่ที่น่ารักกับเราแล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักกับทุกคนอะไรอย่างนี้
ช่วยดูแลทุกคนจริงไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับเราเป็นพิเศษ
ตอนนี้โสดตอนนี้โสด กับบิ๊กเลยดีกว่าพัฒนา กับ
บิ๊กไม่พัฒนาคือเชียร์บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าบิ๊กเป็นเพื่อนกัน
คือมันไม่ได้มีอะไรเธอถึงบอกไงว่าพอกับบิ๊กมันไม่ได้มีอะไร

คือเชียร์ถึงบอกว่าไม่ได้อยากให้เอาเชียร์ไปคู่คนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้
คือสถานะเดียวกันเป็นเพื่อนกันประมาณอย่างนั้นเลยนะคะ
คือเอาเป็นว่าถ้ากับใครเชียร์ว่าเดี๋ยวเชียร์บอกเองก็ได้
นั่นแหละค่ะขอเคลียร์ตัวเองก่อนแล้วกันนะคะ
ว่าตัวเองกับพี่กึ้งเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้นนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยนักข่าวถามว่าโสดหรือเปล่า
แล้วก็เลยบอกเอ้ยอ้ำอึ้งไม่ได้บอกว่าโสดซะทีเดียว

ก็อาจจะอยู่ในสถานะที่โสดแบบมีคนคุย

ถ้ามองว่าแบบกึ้งกับเชียร์ยังไงก็เชียร์ไม่ขึ้นคู่นี้

เป็นเหมือนแบบพี่น้องกันมากกว่านะ มากกว่า
ดูแบบนั้นจะน่ารักกว่านะคะ